เวทีการแสดงของหมอลำกลอนจะจัดขึ้นในแบบที่เรียกว่า ฮ้านหมอลำ ที่ในภาษาพื้นถิ่นอีสานมีลักษณะเป็นพื้นที่ที่ยกสูงขึ้นจากพื้นไม่มีฉากกั้นเพื่อให้สามารถมองเห็นการแสดงได้ทุกด้านทุกมุม
ส่วนมุมของเวทีจะเป็นลักษณะของเสาไม้สี่ต้นปูพื้นด้วยไม้กระดานสูงจากพื้นประมาณหนึ่งเมตร
จะมีไม้พาดลักษณะเป็นบันไดสำหรับใช้ขึ้นลงเวทีได้
โดยขณะทำการแสดงก็จะเอาบันไดออกเพื่อไม่ให้มีใครขึ้นไปรบกวนหมอลำ
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน